พระพุทธปฏิมาปางรำพึงเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันศุกร์มีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่าดาวศุกร์ให้คุณในด้านศิลปะและความงาม
โดยพระพุทธปฏิมาปางรำพึงอยู่ในพระอิริยาบถยืนพระหัตถ์ทั้งสองประสานที่หน้าพระอุระพระหัตถ์ขวาทับบนพระหัตถ์ซ้าย
ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วทรงปริวิตกว่าคนทั่วไปไม่อาจจะเข้าใจได้ จึงทรงดำริว่าจะไม่แสดงธรรมนั้น
เทพยดาทั้งหลายจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณที่ประทับและกราบทูลให้ทรงเมตตาแสดงธรรมโปรดสัตว์โลก